จากเกาหลีใต้เกมแรกชนบุกชนะ สองหนึ่ง
นาทีที่เก้าเนี่ยเป็นชุดบุ๊กขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับจากบอดูบาโร่
แล้วก็ สองศูนย์ นะครับ
นาทีที่ยี่สิบจากจังหวะที่ฮองเจ้าโฮยิงฟรีคิก
บอลชนคานโดนตัวของอภิรักษ์วรวงประตูของเชียงราย
เข้าประตูตัวเองไปครับแล้วก็หนีห่างสามศูนย์นาทีที่สามสิบห้าครับ
จากปาร์คจินซอง ก่อนที่ครึ่งหลังเชียงรายจะไล่มาครับ

ลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษเจอเบียดนะครับแล้วสกัดลูกนี้ผู้ตัดสินเห็นแล้วให้เป็นบิลโรซิมารับหน้าที่ยิงครับ
ไล่มาหนึ่งต่อสามก็จบเกมด้วยสกอร์นี้แหละครับทำให้เชียงรายตกรอบแน่นอนแล้ว
ผลอีกคู่หนึ่งราชบุรีเสมอกับยะโฮจากมาเลเซียไปศูนย์ศูนย์โดยเกมนี้
โตโนภาคินคำวิลัยศักดิ์หรือว่าโตโน่เดอะสตาร์เนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองให้กับราชบุรี
ลงมาวอร์มด้วยนะครับช่วงพักครึ่งช่วงก่อนเกมเนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายไม่ลงสนามนะครับ